เราเริ่มต้นข่าวที่หลายคนยังคงติดตามแล้วก็ให้ความสำคัญ
กรณีคลิปโด่งดังเมื่อสี่เดือนที่แล้ว
กลายเป็นคลิปที่หลายคนติดตามแล้วก็สืบสาวราวเรื่อง
จนกระทั่งทราบว่าผู้หญิงที่โดนแฟนตัวเองสามีตัวเองซ้อม

แล้วก็ตำรวจเองก็กดดันอย่างหนัก
สื่อมวลชนก็ติดตามเรื่องนี้กันอย่างเข้มข้นเข้มงวดเลยนะคะ
ล่าสุดคนที่ก่อเหตุสามีก็คือนายทน
ตอนนี้ตำรวจสามารถตามไปจับกลุ่มตัวได้แล้วที่จังหวัดตรัง
หลังจากที่พยายามติดต่อขอมอบตัวนะคะ
ส่วนนี้คลิปเก่าเมื่อสี่ปีที่แล้ว

ที่นำกลับมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่า
เพราะอะไรเราถึงต้องมีการนำเสนอข่าวนี้
นี่คือความรุนแรงที่เกิดขึ้นอีกหนึ่งประเภท
กับคนในครอบครัวกับคนในสังคมนะคะ

กรณีที่นางสาวสุกัญญาบินหมัดอาจอายุยี่สิบแปดปี
หรือว่าคุณเมย์ถูกสามีตัวเองก็คือ
นายธนพัฒน์สงวนเขียวหรือนายทนอายุยี่สิบแปดปี
สามีเนี่ยซ้อมเมียจนเสียชีวิตเมื่อวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมา
และสุดท้ายนายทนเสื้อเหลืองคนนี้นะคะ
หลบหนีไปจนทางตำรวจสพเมืองสตูนออกหมายจับ
แล้วก็พยายามกดดันทุกวิถีทางค่ะ
เราในฐานะสื่อมวลชนเองก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
พยายามที่จะติดต่อไปที่คุณแม่ของนายทน
แล้วก็สัมภาษณ์ต่างเพื่อให้นายทนมามอบตัวกับตำรวจนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมนายทนสามีโหดรายนี้นะคะ
ติดต่อขอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบแล้วนะคะ
โดยให้ไปรับตัวที่อำเภอกันตังจังหวัดตรัง
หลังจากที่หลบหนีไปกบดานที่นั่นตั้งแต่วันที่สิบมกราคมที่ผ่านมา
เพราะถูกกดดันจากเจ้าหน้าที่จากสื่อมวลชนจากโซเชียล
อันนี้หนักเลยรุมประนามนะคะ
คือถ้าเกิดว่าใช้คำหนักหน่อยเนี่ยโซเชียลรุมทึ้งเลยนะ

ก็เลยอยากให้นายทนออกมาชี้แจงในมุมของตัวเอง
ขณะนี้ตำรวจกำลังนำตัวนายทนไปที่สถานีตำรวจในจุดเกิดเหตุ
เรื่องนี้ถูกเปิดเผยโดยคลิปเมื่อสักครู่
ที่เราให้คุณผู้ชมดูตั้งแต่ตอนแรกนะคะ
เป็นกรณีที่ฝ่ายเมียก็คือคุณเมย์พยายามวิ่งหนีตาย
ไปในสถานที่ทำงานของตัวเองก็คือโชว์รูมในตัวเมืองสตูนค่ะ
ขณะนั้นเองเพื่อนร่วมงานเองก็ไม่มีใครนะ
กล้าที่จะเข้ามาช่วยเหลือเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
มีคนพยายามเข้าไปช่วยเหลือแล้วปรากฏว่าผัวโหด
ก็คือนายทนรายนี้เนี่ยก็ไปทำร้ายร่างกายเธอด้วย
เพื่อนร่วมงานเนี่ยนะคะสุดท้ายแล้วไม่มีใครกล้าเข้าไปห้าม
และพฤติกรรมแบบนี้นายทนก็ทำบ่อย
ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกระทั่งสุดท้ายคุณเมย์
คือข้างในเนี่ยจากการผ่าชนะสูตรพลิกศพเนี่ยนะคะ
เละเลยค่ะข้างในบอบช้ำอย่างหนักเลยนะคะ
ก็ล่าสุดคุณผู้ชมแบบนี้นะคะเรารายงานข่าวคือ
ตำรวจสามารถจับกลุ่มนายทนได้แล้วนะคะที่จังหวัดตรังตอนนี้
นำตัวมาที่สพเมืองสตูนมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ค่ะก่อนหน้านี้มีข่าวว่าแม่ของผู้เสียชีวิตแล้วก็ลูกชายของผู้เสียชีวิต
ที่เป็นบุตรชายอายุสามขวบเนี่ยคือตอนนี้หายตัวไปหายตัวไปเนี่ยเพราะว่าไปอยู่บ้านญาติ
เขามีความกังวลว่านายทนเนี่ยก็คือผัวโหดคนนี้
จะตามไปเอาลูกคืนสรุปตอนนี้ครอบครัวเบาใจได้มากแล้วค่ะ